ข่าวก็ตะโกนถามนายยกรัฐมนตรีถามว่า
ท่านครับเรื่องของโผล่คอรมอลเป็นอย่างไร
นะครับปรากฏว่านายยกรัฐมนตรีหันมาตอบแบบสั้นหน่อยนะครับ
บอกว่าตอนนี้เองนะครับ โผล่คอรมอนะครับ
ได้นำขึ้นทูลเกล้าไปแล้วนะครับ
นำขึ้นทุนเก้าไปแล้วเสนอไปแล้วนะครับ
ดังนั้นฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีในการตอบคำถามสื่อ
เกี่ยวกับเรื่องของการปรับคอรมอประยุทธ์ห้ากันหน่อยฮะ

เพราะว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชาเมื่อวานก็มีภารกิจ
ประชุมคณะกรรมการนโยบายและพัฒนา
พอออกมาจากที่ประชุมแล้วก็ได้มาพูดคุยกับสื่อมวลชนแล้ว

ก่อนจะขึ้นตึกไทยคู่ฟ้านะครับสื่อก็ถามเรื่องนี้แหละฮะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเสนอไปแล้วนะครับ
ส่วนรายชื่อที่คาดว่าน่าจะถูกปรับเปลี่ยนก็คือตำแหน่งสำคัญนะครับ
แน่นอนจับตามองไปที่กระทรวงเกษตรและสากร
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสากร
น่าจะไปดำรงตำแหน่งรองนายยกรัฐมนตรีนะครับ
เดิมที่คาดว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
อาจจะเป็นรองนายกนะครับ
ขณะที่นายกฤษฎาบุญราชอดีตประหลัดกระทรวงมหาดไทยนี่แหละครับ
ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร

ส่วนรายชื่อของพลเอกชายชาญช้างมงคล
ประหลัดกระทรวงกลาโหมที่ลาออกจากการเป็นสนชมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ได้ข่าวมาว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

บอกว่าอาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
แล้วก็ผลเอกอุดมเดชอาจจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ส่วนนางกรอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อาจจะถูกปรับถูกย้ายไปนะฮะ
โดยมีนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับ
ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
สมัยของ นายพิสิทธิเวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี
เขาบอกว่าเป็นโคต้าของชาติไทยหรือเปล่า
จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวแทนนะครับ

ก็มีการเก็บข้าวเก็บของบางส่วนแล้ว
วันนี้จับตามองไปเพราะว่าจะมีการแถลงข่าว
การทำงานประจำเดือนอยู่แล้วในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แล้วก็ห้องทำงานของนางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีกระทรวงวิทย์
เมื่อวานเห็นว่าทางทีมงานก็มีการเก็บข้าวเก็บของไปแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะแต่ละคนก็นี่แหละนักข่าวเข้าไปสังเกต

แล้วก็การมีการเซ็นออกจากห้องทำงาน
ขอที่จะไม่ใช้รถประจำตำแหน่งอะไรต่าง

กระทรวงเกษตรและกระทรวงแรงงานว่าตกลงใครจะมานั่งกันแน่นะฮะ